ฉันก็มีเหตุการณ์โหดเหมือนกัน

แล้วก็เอาศพไปถ่วงน้ำเอาไว้

เขาไปเจอศพผู้ชายคนนึงนะคะ

แล้วก็ลักษณะเหมือนถูกมัดมือ

แล้วก็เอาหินถ่วงน้ำลงไป

พอตรวจสอบก็พยายามจะถามชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ว่าเอ๊ะคุ้นหน้าตาลักษณะท่าทางแบบนี้หรือเปล่า

แล้วก็สภาพศพคือคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้ว

แต่งตัวก็ใส่แค่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวอะค่ะ

ตำรวจสพผาขาวและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบนะคะ
เป็นศพชายนิรนามค่ะที่อ่างเก็บน้ำห้วยเดือ
บ้านภูป่าไผ่ตำบลโนนป่าซางอำเภอป่าขาวจังหวัดเลย
ผู้ชายคนนี้คาดว่าอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ

แล้วก็ลอยคว่ำหน้าอยู่ในอ่างเก็บน้ำ
พอนำขึ้นมาบนฝั่งดูสภาพศพแล้วเนี่ยโอ้โห
โหดนะคะเหมือนกับถูกมัดขามัดมือ
มัดแล้วก็แบบผูกรอบคอด้วยเป็นเชือกไนลอนสีเขียวค่ะ
ผูกติดอยู่กับถุงปุ๋ยสีขาว
ในถุงปุ๋ยมีก้อนอิดขนาดใหญ่
แล้วก็มีไม้อยู่ในถุงเหมือนกับถ่วงน้ำเอาไว้
ตั้งใจจะเอาศพไปถ่วงน้ำแต่สุดท้ายศพก็ลอยขึ้นมา
หน้าอกของศพผู้ชายคนนี้นะคะมีแผลด้วย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดสามนัด
แต่ว่าเขาก็พยายามสังเกตรูปภัณฑ์สันธารของผู้ชายคนนี้นะ
เขาก็สังเกตดูว่าที่ขาของผู้ชายคนนี้
ขาด้านขวานะคะมีรอยสักรูปดอกไม้คล้ายกับดอกชะบา
ขาข้างซ้ายก็มีรอยสักเหมือนกันเป็นลักษณะคล้ายกับอัคระโบราณ
ส่วนที่แผ่นหลังก็มีรอยสักอีกเป็นรอยสักรูปมังกร
ชาวบ้านบอกว่าพยายามมาช่วยดูนะว่า
เคยเห็นผู้ชายลักษณะแบบนี้ไหมที่มีรอยสักแบบนี้
ชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นแถวนี้เลยนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สองสาม วันนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชาลีเรียนถาวรผู้กำกับการสพผาขาวบอกว่า
ตำรวจยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าศพผู้ชายคนนี้เป็นคนไทย
หรือเป็นคนต่างด้าวเพราะว่าที่ตัวใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียว
ไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรเลยนะคะ
ก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุมาจากที่อื่น
คือนอกพื้นที่ตั้งใจเอาศพมาทิ้งที่อ่างเก็บน้ำนี้
เพื่อเป็นการอำพรางศพแล้วก็ถ่วงน้ำ
มีอิดมีไม้ถ่วงน้ำเอาไว้เนี่ยนะคะ
เรื่องต้นก็เลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สืบสวนค่ะ
แล้วก็ประสานไปที่โรงพักใกล้เคียงนะคะ
ว่ามีที่ไหนที่มีคนมาแจ้งเหตุคนหายเอาไว้หรือเปล่า
แล้วก็ไปตรวจสอบดูว่าถ้าพื้นที่ไหน

ลักษณะใกล้เคียงกับผู้เสียชีวิตคนนี้ไหมนะคะ

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ